ตอนตามเสด็จชั้นมสามอะค่ะ ท่านทรง เตือนพวกเราว่าเนี่ย เอามือไปเล่นไดไอนะอันตรายนะ เดี๋ยวนิ้วจะขาดได้
แล้วก็ จำได้อะ ท่าน ทรง ทรงจำได้ ใช่ค่ะโอ้โฮ เดี๋ยวนะ ใช่ ทิ้งเวลายาวนะคะ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วท่านก็ทรงห่วงใยเด็กๆ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์

เพราะว่าท่านทรงพระราชทานความห่วงใย
ให้กับราษฎรผ่านมูลนิธินี้
พอเหมือนแบบว่าเราได้ทราบข่าวแล้วมันเหมือน

มัน มันใจสลาย